ที่เราเอาเรื่องปราบโกงเป็นหัวใจใหญ่

ทั้งระบบการเมืองแล้วก็โครงข่ายราชการ
ผมได้บอกว่ามีแต่ราชการที่รังแก่ประชาชน
ไม่มีหรอกที่ประชาชนอย่างนี้จะไปท้าทายราชการ
ยิ่งถ้ามีข้อสงสัยยิ่งกลัวกันใหญ่
จะไปกล่าวหาราชการเขามากเกินไปหรือเปล่า
ผมพูดในหลักการผมถามตรงว่าถาม
ถามซิว่ามีการเรียกสินบนเงินแต้โต้กันเยอะไหม

ยังมีอีกหลายคนนะที่ถูกรังแก่มาสมัครเป็นสอสอเหมือนกันนะ

เจ้าหน้าที่รัฐประชาชนที่จ่ายสินบนเนี่ยผิดทั้งคู่

การที่ผิดทั้งคู่มันจึงทำให้เอื้อแก่การร่วมกันทุจริต

เพราะว่าถ้าไปโวยวายผิดทั้งคู่อีก อืม
เราจะแก้กฎหมายให้ประชาชนเป็นผู้เสียหาย

เวลาจ่ายเนี่ยพวกนี้จะจ่ายเงินสด

เขาบอกว่าเรียกกันทีเนี่ยห้าพันล้าน

หอบบางทีไม่รู้ไม่กี่ร้อยลังนะ ใช่ ดูท่านปลัดกระทรวงคมนาคมคนหนึ่งสิ จำได้ไหม ที่เคยเป็นข่าวไม่รู้กี่ร้อยลังหลายร้อยลังแบงค์พันทั้งนั้น ห้าพันล้านเนี่ยเหรอ ที่เคยเป็นข่าวอะ
เลยต้องยกเลิกแบงค์พันธุ์ สังคมดิจิทัลเนี่ยเราใช้โทรศัพท์มือถือ ครับ
ในการโอนเงินค่าใช้จ่ายต่างได้ง่าย
คนสุจริตไม่ได้เดือดร้อน

หรือว่าคนทุจริตก็จะเดือดร้อน

และอนาคตเราอาจจะยกเลิกแบงค์ห้าร้อย

เพื่อที่เวลาจ่ายจ่ายสิน สวยสวยต่าง
จะได้ไม่มีเงิน หอบมาให้กันอย่างนี้เหรอ? มันจะ

อย่างมากหอบอะไรแบงค์ร้อยแบงค์เงินเหรียญ

มันจะได้มีหลักฐานการโอนเงินทุจริตกันฮะ

มันมีหลักฐานอยู่มันหาเงินสดยาก

พอต้องโอนกันปุ๊บคุณต้องโอนว่าหลักฐานมีแล้วมีแล้ว
พันล้านนะพันล้านถ้าเป็นแบงค์พันเนี่ยมันง่าย
แต่ถ้าแบงค์ร้อยนี่ผมต้องรถพ่วงรถกี่คันนะในการ เป็นหลักฐาน แก้อย่างนี้แล้วหัวใจสำคัญอีกข้อหนึ่งคือเราต้องยอมรับว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐเมื่อเกษียณจะไปรับตำแหน่งที่ปรึกษา อันก็โอนดีกว่าพอโอนก็มีหลักฐาน เอาจะแก้อย่างนี้

รัฐอย่างเดียวแม้แต่วงการอายการวงการศาล
มีปัญหานี้เยอะ เราต้องทำเหมือนแบงค์ชาติที่ไม่ให้ไปรับตำแหน่งที่ปรึกษากับเอกชนเพื่อรับเงินเดือนอย่างน้อยสองปี
นี่นี่คือโครงสร้างหรือว่าแนวทางที่ พรรคไทยภักดีประกาศในการปราบโกง
แล้วผมคิดว่าในส่วนเรื่องทางปฏิบัติเผื่อปราบจะได้เสริม
คุณคุณปราบนี่คือมุ่งเข้ามาคือเรื่องนโยบายปราบโกงเลย

ผมมีความรู้สึกตามความเชื่อของผมที่คิดมาตลอดที่ผมพูดมาตลอดว่า
ผมรังเกียจเรื่องการเมือง ผมรังเกียจนักการเมือง
ผมไม่ค่อยอยากมีความผูกพันสัมพันธ์หรือมีมี connection อะไรกับพวกข้าราชการนักการเมืองทั้งนั้นเลย
เพราะผมมีความรู้สึกว่าจากอาชีพที่ผมทำอยู่มันได้มีโอกาสได้สัมผัสได้ใกล้ชิดนะฮะ
นี่ปราบโกงอย่างนี้เลยใช่ไหม อืม ใช่ครับ
ก็คือเราได้มีโอกาสใกล้ชิดเราได้เห็นการการปฏิบัติตัว การมีสร้าง connection ซึ่งกันและกันเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันของพวกนักการเมืองและข้าราชการประจำ อืม
ที่มันมันเป็นภาพที่เราเห็นว่ามันเป็นองค์กรที่ร่วมมือกันจับมือกัน เมื่ออำนาจอยู่ในมือรัฐอำนาจอยู่ในมือพวกเขา
ผมมีความรู้สึกว่าต่อให้ประเทศชาติจะเดินไปทางไหนก็แล้วแต่คุณจะมีคนเก่งอยู่ทั่วประเทศผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคนเก่งที่เข้ามาสารับใช้บ้านเมืองทุกคนเป็นคนเก่งแล้วก็ทุกคนมีความสามารถทุกคนมีโปรเจคดีมีโครงการดีอย่างที่คุณหมอมีโปรเจคของคุณหมอเรื่องตรงที่คุยมามันก็แตกต่างจากภาคอื่นส่วน
การปราบทุจริตคอร์รัปชัน การปราบทุจริตคอร์รัปชันคุณจะปราบยังไงถ้าคนที่บอกว่าจะปราบทุจริตคอร์รัปชันมันยังตรวจสอบกันไม่ได้ มันยังตรวจสอบกันไม่ได้เลยจะบอกจะบอกว่ามาปราบโกงคุณบริสุทธิ์ใจในตัวคุณว่าโกงหรือเปล่า
คือนโยบายที่คุณหมอบอกมาเรื่องเรื่องวิธีการปราบโกงปราบทุจริตเนี่ยตรงนี้คุณปราบมองว่าทำได้

ทำได้แต่ว่าต้องออกมาทำกันนะอย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาของผมเริ่มมีคน inbox มีคนเริ่มเข้ามา คือประชาชนเริ่มตื่นตัว
เริ่มตื่นตัวว่ามันมีคนสู้ ถูกไหมฮะคุณหมอหยิบหยิบจับผมขึ้นมาแล้วให้มามีบทบาทเพราะคุณหมอบอกว่าปราบที่วิธีที่ปราบต่อสู้อยู่เนี่ยมันขาดผู้กล้าที่ต่อสู้กันแบบนี้ แล้วมันเป็นประโยชน์กับแผ่นดินกับกับประเทศชาติ เพราะว่า ผมกับคุณหมอเห็นตรงกันที่ผมเห็นตรงกับคุณหมอแล้วเป๊ะ อืมครับ อืมครับ
บอกว่าก็บ้านเมืองมันจะไปได้ดียังไงอะที่คนที่ผมรังเกียจก็คือพวกนักการเมืองและข้าราชการก็คือมันคอร์รัปชันมันโกงต่อให้ เก่งกันแค่ไหนต่อให้คนทำงานระดับประเทศจะเก่งกันแค่ไหนก็แล้วแต่แต่มันยังสอดแทรกไว้ด้วยความโกงความคอร์รัปชันของคนเนี่ย มันไม่มีทางทุกอย่างไม่มีทางสำเร็จมันเป็นต้นเหตุของทุกปัญหาในบ้านเมืองนี้ไม่ ว่าจะเรื่องของอ่า ครับอ่า ของเรื่องของความขัดแย้งในบ้านเมือง ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาปากท้องไม่ว่าจะเศรษฐกิจไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เพราะคนเหล่านี้มัน อืม
รอบนี้บอกว่าจะมาปราบโกงไม่ได้

พิสูจน์ได้หมดว่าพวกเราของจริงในการต่อสู้กับผู้การโกงครับ

ก็ควรจะต้องเป็นรัฐบาล ยิ่งดีครับ เป็นนายกยิ่งดีใช่ไหม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับช
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ